การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า กันหน่อยนะคะ
ทั้งต่างประเทศเองแล้วก็ในประเทศด้วย

เมื่อวานนี้สักประมาณช่วงหกโมงเย็น
นายกรัฐมนตรีของเรานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็มีการออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับมาตรการต่างที่รัฐบาล
ได้มีการออกมาเป็นระยะ
ตอนนี้นายกยืนยันนะคะว่ารัฐบาลไม่ได้มีการปิดบังข้อมูลใดทั้งสิ้น
หลักการว่าชีวิตและสุขภาพของประชาชนสำคัญที่สุด
ภาพรวมตอนนี้ถือว่าเอาอยู่ค่ะ

ต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้สิ่งที่นายกรัฐมนตรีเป็นกังวลนั่นก็คือ
ห่วงใยว่า คือไม่แพ้กับการระบาดของโรคเนี่ยนะคะ
ข่าวปลอมเนี่ยที่มันแพร่ระบาดเนี่ย
คนที่เสพข่าวอาจจะเสพข่าวไม่ถูกต้อง
ก็เลยทำให้ตื่นตระหนกแล้วก็เข้าใจผิด
เพราะฉะนั้นแล้วเสพข่าวอย่างมีสตินะคะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งเรื่องนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะ
ว่าขณะนี้ทางการจีนยังจำกัดพื้นที่การเข้าออก
ก็คือยังไม่อนุญาตให้ต่างประเทศ
ไปรับคนของตัวเองที่อยู่ในอู่ฮั่นออกมา
ตอนนี้ทางการจีนบอกว่าจะดูแลทุกอย่างอย่างดี
คนไทยที่อยู่ในเมืองอูฮันขณะนี้มีหกสิบสี่คน
ทุกคนปลอดภัยเป็นอย่างดีนะคะ
อีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญหลายคนตั้งคำถาม
กระแสเรียกร้องให้มีการผลักดันคนจีนกลับไปยังประเทศ
เรื่องนี้ค่ะกรมควบคุมโรคบอกว่า
การที่เราจะผลักดันชาวจีน
ซึ่ง เขาเป็นต้นเหตุของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคต้องมีเหตุผลที่เพียงพอถึงจะดำเนินมาตรการที่ส่งผลกระทบเพราะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรโดยไม่คิดเนี่ย
กับระยะยาวเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เรื่องของการค้าที่จีนกับไทยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คุณหมอของจุฬาลงกรค่ะ
ได้มีการโพสต์ข้อความน่าสนใจแล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีมากนะคะ
คุณหมอยงคุณผู้ชมมันมีหลายข้อเป็นประโยชน์มาก

แต่ข้อที่สิบกับข้อที่สิบเอ็ดน่าสนใจมาก
ใช่คุณผู้ชมดูข้อสิบเลยนะคะ

แปลว่าอะไรแปลว่าคนที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบเก้า น้อยมากเมื่อเทียบกับสองโรคนั้น ค่ะ
คือจะอยู่ที่ร้อยละสามนะตอนนี้นะ ถ้ามีคนติดเชื้อจริงๆหนึ่งร้อย อ่า
อาจจะมีโอกาสตายสาม น้อย ลงเยอะเลย นั่นไง มันน้อยมากเพราะฉะ

แต่กระนั้นก็ตามค่ะยังไม่สามารถชะล่าใจได้
เพราะถึงแม้ว่าอัตราการตายจะน้อยกว่า
แต่คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เราทราบกัน
คือคนที่แพร่ระบาดได้หมายถึงว่าหลังจากที่ติดเชื้อมาแล้วเนี่ย
ระยะการแพร่ระบาดมันไม่ใช่แค่ระยะการแพร่ระบาด
แต่ระยะฟักตัวก็สามารถแพร่ระบาดได้
นั่นแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าอัตราการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ย
จะมากกว่าสองชนิดนู้นแล้วก็จะกว้างกว่า
คุณหมอบอกว่าเสพข่าวต้องระมัดระวังในการรับข่าว
ระหนักได้แต่อยากตระหนกมีสติ คลองสติไว้
แล้วก็ที่สำคัญต้องหมั่นล้างมือบ่อย

เป็นคำแนะนำนะคะแนะนำที่ดีที่สุดเลยก็คือล้างมือบ่อย
คือเชื้อโรคจะได้ออกจากเราบ่อย
และมือนี่แหละเป็นอวัยวะที่คือเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายที่สุด
ท่องไว้ค่ะกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
อย่างที่นายกรัฐมนตรีบอกไปนะคะเป็นห่วง